ร้องได้ให้ล้าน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

แก้วปิ้งไก่กับความมั่นใจถึงเก้า
พร้อมกับลีลาการเต้นสุดฤทธิสุดเดชจริง

เนื้อมันอร่อย
เอาแล้วแบบนี้คุณบุ๋มเธอจะผ่านข้อนี้ไปได้หรือไม่
เอาละครับ สำหรับ เพลงที่สองนะครับ
มูลค่าหนึ่งหมื่นบาทนะครับ
คุณบุ๋มนะครับร้อง

และ

ครับ

God เลิศมาก

ไป ถ้าพร้อมแล้ว เพลงที่สามนะครับมูลค่า
หมื่นบาทอินโทร มาเลยครับ
ถึงกับหมุนตัวหลายตลบนะคะเดินไปไกลเลยอะนี่

มันมีหลายคำที่คิดว่าน่าจะผิดได้

ก็ตั้งแต่หนูฟังเพลงมาก็รู้จักเพลงตั้งแต่เด็กเลยค่ะ
แต่ว่าไม่เคยร้อง

แล้วก็ฟังบ่อยก็เออลองร้องเล่น
คำฮัมตาม แต่ไม่เคยมีความคิดที่จะตั้งใจร้องเป็นเรื่องเป็นราวเต็มเพลง
ถ้าร้องก็คิดว่าร้อง ถ้าถ้าคีย์ก็ถูกบ้างไม่ถูกบ้างอย่างนี้เลยนะคะ อ่าคุยกันตั้งแต่เรื่องคีย์เลยคีย์ก็ยังไม่ชัวร์ค่ะคีย์ก็ยังไม่ชัวร์เนื้อก็ยังไม่ชัวร์แต่ได้ยินได้ฟัง เคยร้องเล่นๆมาบ้าง ค่ะ

คือ ข้ามไปเลย ข้ามไปเลย ร้องผิดได้หนึ่งคำ ร้องผิดได้หนึ่งคำแต่เมื่อกี้คุณบุ๋มบอกว่ามีจุดที่เป็นกังวลอยู่

เป็นคำนั้นหรือคำนี้เลย ค่ะ อืม ถ้าไม่มั่นใจนะครับตัวช่วยของเราเราบอกแล้วนะครับว่ามีทั้งหมดนะครับหกแผ่นป้ายคุณบุ๋มเลือกได้สามนะครับ
จะใช้ทีเดียวหมดหรือใช้ทีละป้ายก็ได้ถ้าตัวช่วยอันนี้นะครับ

ตัวช่วยต่อไปตัวช่วยร้องผิดได้หนึ่งคำนี้ยัง

อยู่นะครับคิดดูให้ดีตัวช่วยที่เหลืออีกสองแผ่น

สำหรับสาวคนนี้นะครับเสียงเพลงเสียงร้องของเธอนั้นนึกว่าคุณพุ่มพวงมาร้อง ใสเย็นนะฮะและนี่เป็น

เปล่า ตอนนี้เหลืออย่างเดียวก็คือต้องมารอลุ้นกันแล้ว ขอให้อย่าผิดเลยก็ดีแต่ถ้าผิด

ผ่านเพลงนี้ให้ได้ก่อนนะครับและสำหรับเพลง

มูลค่า สองหมื่น บาท คุณบุ๋มร้อง เอาละสิครับเกิดความกดดันขึ้นกับ
โจทย์เพลงข้อที่สามดาวเรืองดาวโรยถึงแม้ว่าคุณ
จะได้ตัวช่วยร้องผิดได้หนึ่งคำ
นี้จะเพียงพอหรือไม่ช่วงหน้ามาติดตามกัน กระซิบว่าเพลงนี้เล่นเอา

จะเป็นน้ำตาแห่งความดีใจหรือเสียใจกันแน่ ช่วงหน้านั่งหน้าจอรอเชียร์กันครับ